สวัสดี ข้าวใส่ไข่ สด สวัสดีครับ ใหม่

ดูเหี่ยวนะ ดูเราเนี่ย
เริ่มต้นของสัปดาห์เราอย่าเพิ่งไป ไม่เที่ยว
กลับมายังตึงตลอด แต่สำหรับผมมาเหี่ยว

นี่ไงไหนบอกว่าอุ้ยนี่ที่ดูโอ้ยผมเห็นผมเห็น
รางวัลเลขท้ายสองตัวออกมาแล้วนะฮะ
มาไม่ใกล้เลยเนอะไม่มีเลยเนอะ
ครับคุณผู้ชมครับแปด หกนะฮะ เลขท้ายสองตัวเริ่มไม่แม่นละ
เลขท้ายสามตัวศูนย์ศูนย์หกแล้วก็สามเจ็ด
เลขหน้าสามตัวครับสองสามเก้าแล้วก็แปด

เนี่ยนะครับก็ออกไปเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
ใครอุดหนุนรัฐบาลแล้วได้บ้างส่งข่าวมาหน่อย
ใครที่ไม่ถูกก็

เบอร์สำหรับหลวงลุงอะไรเขาก็ไม่รู้อะเออเอาก็ได้สองตัวอะไรนะเลขอะไร นะแปะแปะแปะ แป เลขท้ายสองตัว ไม่ใช่เลขท้ายเอาเลขอะไร
อะไรบ้างไหม เอางี้นะพี่ต่อไปนี้นะ พี่บอกพี่อิ่มเลยซื้ออะไรซื้อมาเป็นสองให้พี่ด้วย ถูกอีกแล้ว โมโห
มันก็ไม่ถูกมันเคยทำแล้ว

นะ นะฮะก็ใครถูกก็แสดงขอแสดงความยินดีด้วย เท่านั้นแหละ
ใครผิดก็เรียแผลไปนะฮะ ความหวังแห่งชาติ
งวดที่แล้วแสนกว่าบาท ที่ถูกเหรอโหเก่งนะ สิบห้าวันมาว่ากัน

นะครับเอาละฮะไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ

ริ่มถอย เฮ้ยไม่ทำไมมึงมึงไม่มึงหายกูมันจะทีมึงจะสู้กูไง มึงจะสู้กูเลยกูไง เอ้ยมึงนี่
นี่แหละครับเป็นคลิปที่มีความยาวอยู่ที่หนึ่งนาทีกับอีกสิบเจ็ดวินาทีนะครับ
ซึ่งในภาพก็จะเห็นนะคุณผู้ชมครับว่ามันเกิดขึ้นภายในห้องเรียน
จะมีนักเรียนทั้งชายทั้งหญิงนั้นนั่งล้อมกันอยู่
โดยมีชายใส่เสื้อเหลืองนั่งอยู่บนเก้าอี้ก็คือคุณครูนั่นแหละฮะ
ก่อนที่จะเรียกนักเรียนชายเข้าไปหา
แล้วก็บอกให้นั่งลงนะฮะจากนั้นพูดจาเสียงดัง
พร้อมกับลุกขึ้นมาเอามือจับที่หัวเด็กเขย่า
โดยทราบว่าชายคนดังกล่าวนั้นเป็นครูที่สอนอยู่ที่
วิทยาลัยเทคนิคแห่งหนึ่งนะฮะในสระบุรีนะครับ
ล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบยังวิทยาลัยเทคนิคสระบุรี
ถนนผนโยธินตะบนปากเพลียวอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับ
ก็ไปพบกับทางด้านนายเจนวิทย์ตั้งเจริญวรกุล
เป็นผออยู่ที่วิรัยแห่งนี้นะฮะ
ก็ไปสอบถามมาก็ปรากฏว่าพอก็บอกนะบอกว่าทราบเรื่องแล้ว
คลิปที่ปรากฏนั้นเป็นอาจารย์สอนวิชาภาระจริงนะฮะ
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนที่ต้องนำเรียนให้กับทางภูมิคับบัญชาทราบ
เพื่อที่จะดำเนินการในการสั่งการนะครับ
ให้ดำเนินการตามระเบียบทางวินัยต่อไป
ซึ่งในส่วนตัวของอาจารย์ที่ปรากฏในคลิปนั้น
ทางวิทยาลัยนั้นจะให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สอนก่อนนะครับ
จนกว่าจะดำเนินในดำเนินการในการเขาเรียกอะไรอะให้เสร็จสิ้นให้เรียบร้อยซะก่อนนะฮะ

ก็จริงแล้วเนี่ยทางผอก็บอกว่าคุณครูท่านนี้

เป็นอาจารย์ที่แบบรักเด็กนักเรียนทุกคนเลย

ก็เอ่อเท่าที่ทราบมาในในในข่าวที่ปรากฏ
ก็ประมาณว่าเด็กนักเรียนเนี่ย
อาจจะไปกวนท่านก่อนหรือเปล่า นะฮะ
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามติดต่อไปหาอาจารย์คนดังกล่าวนะฮะ
ปรากฏว่าทางอาจารย์นั้นไม่ได้เข้าไปที่วิทยาลัยนะครับ
เนื่องจากถูกสั่งพักในการปฏิบัติหน้าที่การสอนนะฮะ
ก็เลยโทรไปสอบถามโดยอาจารย์ท่านดังกล่าวเนี่ยนะฮะ

เด็กที่เข้าไปจับคอในวันนั้นเนี่ย
ตนเนี่ยนะฮะสอบเด็กในวิชาที่ตนเองเนี่ยสอนอยู่
ในเรื่องทักษะพัฒนาสุขภาสุขภา สุขสภาวะ
ขอโทษนะฮะในเรื่องทักษะพัฒนาสุขสภาวะ
ตนให้เด็กนั้นสอบในเรื่องเพศ โดยให้นักเรียนเนี่ยนะฮะ
ไปเติมคำในแผ่นชีต โดยให้จับกลุ่มสามคนทำมาหนึ่งแผ่น
โดยปรึกษากันนะครับสามารถปรึกษากันได้
แต่สัญญากันไว้นะครับว่าห้ามลอกกันทางโทรศัพท์
ซึ่งต้องมีความซื่อสัตว์ต่อตนเองและส่วนรวมด้วยนะครับ
โดยไม่มีการเก็บโทรศัพท์จากนั้นมีเด็กนักเรียนเนี่ย
เข้ามาขอหลักฐานเกี่ยวกับเปตองตนจึงออกจากห้อง
ไปเอาหลักฐานให้เด็กนักเรียนคนนั้นปรากฏว่าหลังจากนั้น
แกก็กลับเข้าไปในห้องเรียนไปเจอว่าเด็กนักเรียนนั้น
ลอกกันทางโทรศัพท์หมดเลยตนเองก็เลยโมโห
เพราะตกลงกันเอาไว้อยู่แล้วนะครับว่าจะไม่ลอก
ตนจึงให้เด็กเนี่ยเอาไปเก็บแล้วก็ไปเอาไฟเอาไปเอาไฟข้างนอกเนี่ย
เผาทิ้งซะเพื่อที่จะได้สอบใหม่กัน
ปรากฏว่า เด็กเนี่ยบอกว่าอาจารย์ผมไม่เผา คนนี้ไม่เผา
ถ้าผมจะเผาเนี่ยผมจะเผามันในห้องนี้เลย
ผมจะเผามันให้ไหม้ไปหมดเลย ตนเองก็เลยโมโห
ทำไมพูดกับอาจารย์แบบนี้จึงเดินเข้าไปจับคอเสื้อ
ซึ่งเด็กคนนี้ก็เป็นเด็กที่ตนเองใช้ทำงานตลอดนะครับ
เพราะเป็นเด็กดีแต่ชอบกวน
จากนั้นเด็กก็ไปยืนเท้าเอวอยู่ข้างนอกทำท่าทางเหมือนกวน

โดยปกติตนก็ไม่มีอะไรกับเด็กนักเรียนนะฮะเด็กๆจะรักตนหมดทุกคนจากนั้นตนก็ให้
เด็กนักเรียนนั้นขอโทษ เด็กก็ตอบว่าอาจารย์ครับ ผมขอโทษ เพราะผมกวนตีนอาจารย์เล่นๆนี่เด็กบอกแบบนี้ ตนจึงสอนด้วยว่าเด็กนักเรียนน่ะอย่าก้าวร้าวกับครูต้องอะ
เชื่อฟังเพราะตนเองนั้นรักเด็กนักเรียนทุกคนเท่ากัน
ซึ่งตนเองก็ไม่ได้มีอะไรกับเด็ก

แต่ทีนี้แน่นอนว่าพอมันเป็นประเด็นขึ้นมาแล้ว
ก็อย่างที่ทราบเรื่องมันก็ไปกันใหญ่แล้วนะฮะ
กลายเป็นตอนนี้อาจารย์ก็เหมือนกับควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้
ไปทำกับเด็กแบบนี้ไปตบหัวเด็กนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะฮะ
คืออันนี้เราได้ดูตรงกลาง

แต่ว่าในถ้าจำไม่ผิดนะฮะ
ในเฟซบุ๊กก็มีคนหลายคนเหมือนกันเข้ามาโพสต์บอกว่า
รู้จักอาจารย์ท่านนี้บอกแกเป็นคนดีนะ

ก็มีคนมาพูดเหมือนกันเยอะเหมือนกันนะหลายคนเหมือนกัน

ก็เลยไม่รู้ว่ายังไงเดี๋ยวทางโรงเรียนตั้งคณะกรรมการสอบแล้วนะฮะ
แต่เรื่องของเรื่องเนี่ยนะไอ้เรื่องของการลอกเนี่ยนะ

วางตาไปไหนไม่ได้ต้องแบบดูอย่างนี้ตลอดเวลาแล้ว
เชื่อไหมอย่างเวลาเราไปสอบที่เมืองนอกนะ

ไม่มีการเปิดไม่มีลอกเลยแบบซื่อสัตว

ใครทำกุกกิกนะจะแบบว่าถูกมองแบบว่านักเรียนด้วยกันนะ

เธอนี่เป็นคนแบบว่าไม่ซื่อสัตว์จะอยู่ได้ยังไง
จริงการทุจริตเนี่ยมีผลตอนที่ไปสมัครงาน

ตอนเป็นนักศึกษาแล้วแบบว่าทำทุจริตในการสอบอย่างนี้ที่เยอรมัน
จบเลย ชีวิตจบเลย

มันเกิดเรื่องที่เป็นที่น่าเสียใจ
นั่นก็คือว่านักดื่มคนนึงแข่งกินเบียร์แล้วก็ตาย

เหล่านักดื่มคือคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์นี้
เขาบอกว่ามีเรื่องไม่คาดฝันเกี่ยวกับคนที่เข้าร่วมแข่งขัน
ซึ่งเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวคือแข่งซดเบียร์
มีคนตายจากการแข่งขันดื่มเบียร์หนึ่งเหยือก
ที่ผ่านมาวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะน้องคนที่เสียชีวิตลงก็ลงแข่งด้วย
เพราะดื่มหมดเหยือกปุ๊บน้องเขาก็เซแล้วก็ล้มหมดสติไปเลย
เมื่อก่อนผมก็เคยแข่งชนะนะครับหลายครั้งด้วยแต่ก็รอดมาได้
ตอนนี้ถ้าใครชวนไม่เอาแล้วทำไมผมถึงรอดใช่ไหมครับ
เพราะร่างกายแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนอาจจะไม่เป็นอะไรเลย
แต่บางคนก็จะเสียชีวิตเพราะเครื่องดื่มแอลกอฮอลจะออกฤทธิ์
กับระบบประสาทกดระบบประสาทส่วนกลาง
ถ้ากระดกเร็วจะทำให้แอลกอฮอลในกระแสเลือดเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
เสี่ยงต่อการสำลักอาเจียนหายใจไม่ออกหยุดหายใจหมดสติ
และอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตเพราะว่าได้รับแอลกอฮอล์เกินขนาดค่ะ
เหมือนจะไม่จริงใช่ไหมพี่แต่มันเกิดขึ้นแล้ว
ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของน้องด้วยนะครับ
และขอให้เลี่ยงการแข่งขันดื่มเร็วกินเร็วอะไรพวกนี้นะครับ

ก็บางทีนะความดันโลหิตมันขึ้นไม่รู้ตัวนะพี่
แอลกอฮอลมันเข้าไปในกระแสเลือด
อย่างไรก็ตามเมื่อหลายปีก่อนมีร้านค้าแห่งหนึ่งนะคะ
ในภาคอีสานจัดโปรโมชั่นดื่มเหล้ายี่สิบห้าช็อตภายในยี่สิบห้าวินาที

คือถ้าเป็นเด็กบางคนที่ร่างกายแข็งแรงก็ได้นะ
แต่บางทีในช่วงนั้นเราอาจจะพักผ่อนไม่พออะไร

คือห้าวแล้วก็แบบเหมือนคิดว่า

ดีกรีนี่สองช็อตนี่เมาแล้ว

ก็อาจจะมีบ้างอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้อง ก็นี่ไง

คือก็ต้องดื่มดื่มให้หมด

เมื่อเกิดกระแสในทางลบนี้เขาก็หยุดไปหลายที่เหมือนกัน
แต่ก็มีที่อย่างคุณหนุ่มบอกคึกขนองกับท้ากัน
ห้าวห้าว ห้าวใช่ไหม

เฮ้ยเอาเลยเว้ยมามาเอาหน่อยดิ ไม่กล้า
ไม่กล้าเหรอ อะไรอย่างเงี้ยไม่โถ

มาอัปเดตเรื่องของ เมฆวินัยไกรบุตรหน่อยนะคะ ตาย แล้วเนี่ย เออ
ก็หลังจากที่หลายคนนี้นะคะทราบนะว่า
เขาเป็นโรคตุ่มน้ำพอง
ซึ่งก็เป็นโรคที่มีชื่อว่าเพมพิกอย

แต่โรคนี้เป็นโรคที่แบบว่าเกิดกันง่ายมากนะคะ

เกิดกับเด็กๆเนี่ยจะไม่เกิด เขาเรียกว่าเป็นการเกิดจาก
ภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยทำงานผิดปกติ
ก็เลยทำให้มีตุ่มใสขึ้นมาทั้งตัว
มันคล้ายกับแบบว่าพอเวลาเรา
หมดแรงเนี่ยแล้วมันก็จะไม่มีภูมิคุ้มกัน
ก็จะเป็นงูสวัสดิ์ได้อันนี้เหมือนกัน
นี่จะแบบว่าในลักษณะอันนี้จะเป็นตุ่มใสขึ้นมา
ซึ่งแน่นอนนะคะว่าภูมิคุ้มกันมันต่ำนะฮะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าตัวได้เคยบอกว่า
เป็นโรคนี้มันทุกข์ทรมานมากเลย
ทีเดียวเนื่องจากไอ้ตุ่มที่มันเกิดทั้งตัวเลยนะ
นอกนั้นขึ้นหมดเลยแม้กระทั่งในปาก
มันจะมีการรู้สึกว่ามันมีอาการแบบแสบร้อน
ของเรานี่นะฮะก็เข้าโรงพยาบาลอีกครั้ง
เพื่อที่จะไปฉีดสเตรลอยด์นะเพื่อที่จะลดตุ่มน้ำพองเนี่ย
เม็ดขาวที่สูงมากนี่นะ เม็ดเลือดขาวที่สูงมากเนี่ยนะ เม็ดเลือดขาว
คนปกติเนี่ยเจ็ดเท่าเลยนะสูง ไปขนาดนั้นสูงกว่าคนปกติไปเจ็ดเท่านะอุ้ย
ได้ลดลงแล้ว ตุ่มน้ำพองเนี่ยอาจจะแบบว่าไม่ผุดมาอีกแล้ว อ๋อ
ส่วนแผลจากการนอนโรงพยาบาลมาตั้งแต่เมื่ออาทิตย์ที่ตลอดทั้งอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ตุ่มน้ำเนี่ยแทบจะไม่ขึ้นละแผลที่เป็นอยู่เนี่ยนะมันก็เริ่มแห้งแล้ว
แล้วก็ในวันนี้เนี่ยนะฮะอาจารย์หมอเนี่ยนะฮะแล้วก็ทีมงานเนี่ยประชุมกันว่า
ไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยนะเขาฉีดสเตรอยด์เนี่ยทุกหกชั่วโมง
จริง แล้วขยับนะพออาการดีขึ้นก็ขยับเป็นทุกแปดชั่วโมง
แล้วก็ปรับให้กินยาแล้วก็อาจจะกลับบ้านได้นะในอาการคงที่ก่อนนะ
แต่ว่าแผลมันไม่มันแผลมันแบบว่าไม่ร้อนคือมันไม่ได้มากขึ้น
แล้วก็ไม่ได้มีอาการแพ้อะไรใดก็ตอนนี้อยู่ลองเทสอยู่สักสามวันนะฮะ
ก่อนที่จะกลับบ้านเนี่ยก็อาจจะแบบว่าไอ้ตุ่มบางตัวเนี่ยนะ ที่มันเป็นเลือดเนี่ยนะ
ก็แบบว่าจริงแล้วไม่อยากให้มันไปติดเชื้อไง เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย
มันอาจจะโดนเชื้อได้ถ้าเกิดกลับไปบ้านรอให้มันแห้งสนิทซะก่อน ถึงจะกลับ บ้านได้ แต่ไม่ติดต่อใช่ไหมพี่
ไม่ได้ติดต่อเพราะว่าอย่างนี้อย่างเวลามันออกไปข้างนอกเนี่ยมันก็มีเชื้อโรคอะไรตอนนี้เยอะใช่ไหม
ก็เลยจัดการตุ่มที่มันเกิดขึ้นในปากเนี่ยนะเขาบอกอย่างนี้เลยว่ากินอะไรไม่ได้เลย
แต่ว่าตนก็พยายามที่จะกินนะเพื่อจะสู้ให้มันสุดกันไปเลย
มันจะต้องดูกันอยู่หลายเดือนมากเลยทีเดียว
พวกนี้เนี่ยเราจะไม่ได้ดูกันวันต่อวัน
คือมันจะต้องมีการต่อเนื่องในการแบบว่าคอยดูแล
เราก็ตรวจยืนยันทั้งชิ้นเนื้อนะฮะตรวจเลือด

ซึ่งก็เป็นโรคที่เรียกว่าไม่ได้หายากนะฮะ
แต่ว่ามันจะเกิดกับคนในอายุน้อยไม่เกิด

เพราะมาเกิดกับคนอายุน้อยอย่างเมฆเนี่ยใช่ไหม
เขาก็เลยต้องทำการดูแลกันมากพอสมควร
งั้นสิ่งหนึ่งก็คือว่าต้องลดการหักโหมในการทำงาน
มีการพักผ่อนให้มากขึ้นนะคะ
โดยทั่วไปไอ้โรคนี้นะเขาบอกอย่างนี้เกิดขึ้นในเลือดแล้วก็ในผิวหนัง

ก็พูดบาปนะไม่รู้จะเกิดเมื่อไหร่อะสิพี่

ช่วงหน้านาทีระทึก
เกอร์ขับรถหนีเสือ

นี่แหละปี๊บเลยเสือลายพาดกรเลย

ก็มีเขาบอกว่าเหตุการณ์
นาทีระทึกขวัญเนี่ยเกิดบนถนนที่ตัดผ่านชายป่า

ใช่พี่แล้ววิ่งเข้ามอเตอร์ไซค์วิ่งเข้ามอเตอร์ไซค์
วิ่งเร็วด้วย วิ่งเร็วมาก
ใช่ดิแล้วก็ปุ๊บฉลบไปอีกฝั่งนึง
แล้วก็หายเข้าป่าไป

ภาพนี้ปรากฏว่าชายคนหนึ่งเขาขี่จักรยานยนต์เนี่ยนะคะผ่านถนนเนี่ยตัดผ่านแนวป่าในรัฐเกสระ
เกเกระเกเกละขอโทษค่ะ ทางตอนใต้ของประเทศอินเดีย ปรากฏว่ามีเสือลักษณะโตเต็มวัยตัวพ่วงพีมาก
เร่งฝีเท้าไล่ตามมาดูหน้ามันสิคะแบบกูจะกินมึง แล้วก็ เร่งแต่เขาเร่งเครื่องหนีได้ทันแล้วเสือนี่ก็ อืมน่า กลัว
ฉลบไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็หายเข้าไปในป่านะคะเหตุการณ์ดังกล่าวก็มีผู้ที่เข้ามาแสดงความเห็นต่างๆ นานาหลายอัน
แม้บางคนจะประหลาดใจว่าทำไมยังเลือกที่จะถ่ายภาพอีกนะฮะทั้งๆที่กำลังขับรถเปล่านะฮะคนที่ถ่ายภาพเนี่ยคือคนที่ซ้อนเพราะเพราะว่าเห็นด้านหลังของคนที่ขับรถใช่ไหมเดี๋ยวเราจะเห็น ว่าเห็นเห็นไหล่เขาด้วยเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ใช่เป็นคนถ่ายนะคะเอ่อตัวเองกำลังอยู่ในอันตรายเนี่ยจะเป็นอาหารของเสือแล้วคนจะเร่งเครื่องเขาเร่งสุดแล้วค่ะคุณแต่เสือมันวิ่งเร็วมากนอืมะฮะ ที่ เขา เร็ว มากพี่ ข้อดีที่ไม่เกิดอุบัติเหตุรถล้มลงนะฮะป่านนี้คงจะแบบว่าอยู่ในท้องเสือไปแล้วเลยทีเดียว ขณะเดียวกันต้องขอบคุณความใจกล้าของผู้ที่ถ่ายคลิปเนี่ยนะเสือมัน วิ่ง เร็วนะ ขอ บอก อืมคุณพระ
สามารถนำเอาภาพเหตุการณ์ดังกล่าไม่เคยมีใครเห็นใกล้ใกล้อย่างนี้พี่ดูหน้ามันสิทำให้เห็นว่าผืนป่าของอินเดียนะยังเต็มไปด้วยสัตว์ป่าอันตรายประเทศอินเดียนั้นเป็นหนึ่งในชาติที่มีสถิติสัตว์ป่าจู่โจมทำร้ายผู้คนในเขตชุมชนเป็นประจำตลอดทั้งปีของเราส่วนมากเราจะทำร้ายสัตว์ป่าน่ากลัวมากพี่วิ่งเร็วมากอ่ะ
กว่านี้มันคงไม่ค่อยหิวอะหรอวะหรือไม่ก็ว่าไอ้ตัวนี้วิ่งเร็ว อาจจะกำลังเอ็กซ์ไซส์ พี่ ไม่รู้พี่ขอโทษ ไม่หิวมันจะออกมาขนาดนั้นเหรอ เหรอ บ้า เรื่องนี้อยากจะถามเหมือนกัน นะว่าเวลาถามเธออะ เดี๋ยวก่อนให้เล่าก่อนได้ไหม แล้ว ก็เดี๋ยวค่อย ถามนะ ก็นี่ไงบอก เกริ่นไว้ก่อนไงเกริ่นไว้ก่อนก็มีโจร ถามใคร กัน ว่า อะถาม มาสิ อ่าโอเค อะ อะ อะก็เห็นบอกอยากจะถามก็เลยไม่รู้ อะอะโอเค เออถาม มัน ถาม มันเลยพี่ อะไร เอ่ย
สองโจร สอง คนสองโจร สองคน
เป็นผู้หญิงนะ เรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะ ลักษณะ
เขาเป็นเด็กออทิสติกอายุแค่ห้าขวบ
นะอาศัยอยู่ในครอบครัวรัฐ เดลาแวร์ นะใน สหรัฐนี่แหละค่ะ อ่า อเมริกา
เขาก็แบบว่าด้วยความที่เขาเป็นป่วยเป็นเนื้องอกในสมอง
เด็กคนนี้นะคะหน้าตาน่ารักเชียวนะฮะก็ทำให้อยากที่จะเข้าไป
จะพุ่งสมาธิในการทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยเขาจะทำอยู่นาน
คือเด็กพวกนี้เป็นเด็กพิเศษที่จะซ้ำทำอะไรก็ซ้ำซ้ำซ้ำ
จนบางทีเนี่ยอย่างเล่นเปียโนเล่นเล่นเล่นจนเก่งเลยจะซ้ำเนี่ย
แต่ก็มีอยู่สิ่งหนึ่งที่มักจะเรียกความสนใจเขาได้มากที่สุด
ก็คือกีฬามวยปล้ำ ดังนั้นเนี่ยเป็นกีฬาที่เขาโปรดมาก อืม
แล้วก็ทำให้เขานี่มีความสุขมากนะฮะ ดังนั้นเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยพ่อแม่ของทิโมธี
เขาก็บอกอย่างนี้บอกว่าลูกกำลังป่วยด้วยโรคเนื้องอกในสมอง
ใช่ไหมแล้วก็ต้องการแบบว่าฝ่าฟันกับกระบวนการการรักษาอันแสน
ที่มันจะแบบว่าทรมานเขาก็เลยอยากที่จะมอบของขวัญพิเศษ
ให้กับลูกเขาโดยการที่เขาจะซื้อของขวัญอันหนึ่งเนี่ยให้ลูกแต่ผลปรากฏ
ว่าไอ้ของขวัญอันนี้เนี่ยมันดันมีมือดีขโมยไปซะอย่างนั้น
ใช่ตั้งแต่ยังที่ยัง ยังไม่ส่งมาถึงเลยด้วยซ้ำ โดยที่
ว่าไอ้ของขวัญอันนี้เนี่ยเป็นของขวัญที่พิเศษมากที่ที่ที่คุณพ่อ
เนี่ยจะให้กับลูกเนี่ยนะคะก็ราคาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย สองพัน ดอลลาร์ซึ่ง
ก็เรียกว่าหกหมื่นบาท หกหมื่นกว่าบาทหวังก็หวังว่าที่จะทำให้
งอกในสมองใช่ไหมตั้งแต่เมื่อเดือนตุลาคมกันเลยทีเดียวเมื่อ
ปีที่แล้วผลปรากฏว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะระหว่างการผลิต
ทางบริษัทเนี่ยเขาก็ได้ส่งเข็มขัดมวยปล้ำนี้นะไปยัง
ที่บ้านของนักออกแบบรายหนึ่งที่จะช่วยทำให้เข็มขัดจำลอง
เส้นนี้เนี่ยดูเหมือนของจริงที่สุดนะเพราะว่ามันโดน
ขโมยไปแล้วใช่ไหมก็พยายามที่จะจำลองอยู่ขึ้น มา แล้วผล โ ห
ปรากฏว่า ในพัสดุเนี่ยที่ถูกวางเอาไว้เนี่ยนะฮะยังมีแบบว่า
คือมี บ้านของนักออกแบบเนี่ยมีโจรสองรายเนี่ยโผล่มาแล้ว
ก็มาขโมยอีกกล่องพัสดุอันเนี้ยไป เออพอขโมยไปเสร็จปั๊บเนี่ยไอ้กล้อง
วงจรปิดเนี่ยที่บ้านของคนที่ทำเนี่ยเขาก็ก็จับได้เขา
ก็เอาไปนำสืบเนี่ยนะคะพวกเธอเนี่ยก็ถูกแบบว่า เอาคลิป
เห็นก็เลยเอาคลิปเนี่ยไปให้ออกสื่อไปหมดทุกสิ่งทุกอย่าง
ผลปรากฏว่าแม่นางสองโจรเนี่ยพอเห็นเข้าเนี่ยก็เลยมี
ความรู้สึกว่าอุ๊ยสงสารมาก เพราะว่าในคลิปเนี่ยเขาจะเล่า
หมดเลยว่าเป็นของขวัญที่จะเอาไปให้กับเด็กพิเศษซึ่ง เป็น
เนื้องอกในสมองด้วยนะแค่นั้นเองอีสองโจรเนี่ยก็เลยบอกว่า
อย่างนั้นฉันเอามาคืนก็แล้วกัน ผลปรากฏว่านางก็จัดส่งมาอืม
แล้วก็เขียนมาด้วยว่าเราเสียใจที่ขโมยของคุณไปฉันไม่
คิดจะจิกของไปจากเด็กห้าขวบที่กำลังป่วยเรารู้สึกละ
อายใจในสิ่งที่เราทำมากซึ่งอินังขโมยอินังโจรเนี่ย
คุณธรรมนะ เออโจรมีคุณนะนางโจรเนี่ยเขาเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าแบบเออจนอะแล้วก็
มีลูกด้วยเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาก็สะเทือนใจเหมือน
กันเขาก็เลยจึงส่งของอันนี้กลับมา ไม่รู้เรื่องโจร
ละเอียดจังเลยข่าวนี้ เออก็เลยอยากถามว่ามันเอามาคืนอย่างเงี้ยมันจะโดนจับไหม เออมันส่งทาง มันส่งทางไปรษณีย์ล่ะ
นีย์มาอย่างเงี้ยมันจะโดนจับไหม ก็จริงๆถ้าเขาไปตาม ก็ตามไงเหมือนที่เรื่องที่ส่งยาให้ตำรวจ เออเจอแล้ว เออผู้กองแย้นั่นไงเขาก็ไปตาม จับได้ เขาก็เลยบอกมาอย่างนี้ เขาบอกอย่างนี้บอกว่าโอเค ถ้าสมมุติว่าของขวัญอันนี้เนี่ย ใช่
ไม่ได้ให้กับเด็กพิเศษก็ คงจะไปแล้วมั้งใช่ไหมล่ะเออก็คง ก็ไม่เคยต้องหก หมื่นอะ
จะโดนขโมยไปแล้วมั้งเธอก็ไม่คงไม่เอามาคืนแต่เพราะเอิญ
เด็กคนนี้เขาเขาไม่สบายด้วยเป็นเด็กพิเศษด้วยเธอถึงเอามา
ขืนใช่ไหมดังนั้นหล่อนต้องโดน แต่หล่อนไม่รู้อยู่ไหน ไปอีกเรื่อง
มา คือก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีคลิปออกมานะฮะคือนกเอี้ยงเนี่ยไปงานโชว์ตัว นั่น
แล้วก็ไปถึงเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ถ่ายภาพแล้วมีผู้ชายคนนี้มาจับก้นเธอปั๊บ เธอก็หัน
ไปแล้วก็ถีบ ก็ด่าด้วย ตบ ตบตบแล้วก็ถีบมีคนมาห้ามมาดึงนี่นี่ นี่นะฮะ แล้ว นี่นี่ นี่
เอาจริงเลยเอ้ยไม่ได้ทีเดียวด้วย โมโห นี่ ถีบใหญ่เลย คือประมาณว่าไปไปจับก้นเธอ
อย่างเงี้เธอกำลังเตรียมตัวจะขึ้นร้องเพลงนี่เห็นไหมฮะคือนี่ไปตบเห็นไหมล่ะ
ตึบเลยสองทีจงใจมาก นี่ คือไอ้คลิปนี้เนี่ยนะฮะคือนกเอี้ยงเขาบอกว่า มันเขี้ยวเขา
เขาให้ทางทีมงานเขาถ่ายเอาไว้เพื่อจะได้เห็นชุดตอนเขาขึ้นเวทีสวย
บังเอิญพอเธอเดินเข้าไปเนี่ยเธอก็ไหว้คนนู้นคนนี้คนนั้น ก็มีคนบางคนก็เดินเข้ามากอดกับเธอก็
โอเคทักทายกันปรากฏว่าชายคนนี้มาจับก้นเธอเธอก็เลยโดดถีบไปเลยเนี่ยนะฮะปรากฏว่าหลังจากนั้นมันกลายเป็นเรื่องโอละพ่อ
ยังไงอะ ทางฝั่งนกเอี้ยงจันทิมาเขาออกมาบอกแล้วบอกว่าเขาขอโทษจริงๆวันนั้นเขาฉุนขาดไปหน่อย
คนที่มาจับก้นเธอเนี่ย เป็นพี่ชายที่เคยเลี้ยงเธอมาตอนเด็ก อ่า เอา แล้วไปยืนแอบอยู่นก เอี้ยงจำไม่ได้ ๆเนี่ยนะฮะ เออ เอออะเดี๋ยวไปฟังเสียงนกเอี้ยงหน่อย นะ
หนูสามขวบสองขวบประมาณสองขวบสามขวบเสื้อผ้าก็ไม่ใส่
แล้วณวันนั้นมาถึงวันนี้หนูเจอหน้าแกแล้วแกมาถึงก็หยอกเลย
แต่แกก็ยืนดูอยู่นานว่าหนูว่าจะจำแกได้ไหม
แกเคยเลี้ยงอะกูเห็นหมดเลยกูเห็นมาหมดอ่าประมาณนี้อะค่ะ
แล้วสักพักนึงก็อะตบก้นเลยแล้วหันมา
คือประมาณตบก้นแล้วให้น้องหันมาทางแล้วแกจะพูดว่ามึงจำบีบาไม่ได้เออ
ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านที่อยู่ในงานคืนนั้นแล้วก็ ในอำเภอ
แล้วก็กำนันท่านกำนันนะคะรู้สึกว่าจะเป็นท่านกำนันนรงค์นะคะ
ท่านกำนันนรงค์นกเอี่ยงขอโทษมากๆเลยนะคะ
เอาเป็นว่าสรุปว่าเรื่องนี้ไม่มีใครทำร้ายนกเอี่ยง
อันนี้เป็นการเข้าใจผิด เนี่ยนะครับทางคุณนกเอี้ยงก็บอกเลยบอกว่า
จริงแล้วอย่าไปว่าทางคนจัดงานนะคนที่จัดงานเจ้าภาพ
ดูแลเธอเป็นอย่างดีเลยนะครับแล้วก็สำหรับเอ่อ
มีคนไปว่าด้วยนะฮะว่าเอ๊ะไปว่าร้ายคนพัทธลุงนะฮะ
ว่าเนี่ย เอออะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงแล้ว มาลวนลาม
ไม่เกี่ยวเลยนะฮะคือเธอบอกว่าคนพัทธรุงเนี่ย
น่ารักมาก ทุกอย่างเป็นเรื่องเข้าใจผิดหมดเลย ใช่
เนี่ยนะพ่อผมก็เป็นคนพัทธลุงนะ พ่อคุณประกอบอะ
ใช่ใช่ใช่ประกอบนี่แหละอยู่พัทลุงเนี่ยนะฮะ พ่อ
พ่อผมเนี่ยประกอบเนี่ยพ่อผมเนี่ย อ่าอยู่พัทลุง เรียกพ่อสิ
แล้วก็มีคนไปบอกว่าเธอน่ะจัดฉากหรือเปล่า เธอบอกเธอ ไม่ได้จัด ฉาก เอาไป ใหญ่แล้วอ้าว
เท่าที่เห็นไม่น่าจะจัดฉาก แต่จำไม่ได้ก็คนนั้นค่ะจำได้
แต่เอาจริงนะ คือถ้าเกิดว่าพี่หนวดนั่นนะนะ ยังจำไม่ได้
รู้จักกับนกเอี่ยงเนี่ยสามขวบแล้ววันนี้นกเอี่ยงก็ยี่สิบยี่สิบกว่าเนี่ย
แล้วเพิ่งมาเจอกันใหม่แล้วไปจับก้นเขาอย่างเงี้ย เขาไม่ถีบหน้าเขาบุญแล้ว
ก็โดนไงพอตกใจมืดนี่คือเขาคงยืนรอนานให้จำได้
คนบางที เราจำอีกฝั่งหนึ่งได้เราก็คิดว่าเขาจำเราได้ เขาจำไม่ได้
คุณเคยเจอไหมจำไม่ได้เหรอจำได้ป่ะเจอ ก็นั่นไงแต่เขาคงไม่ไม่มาจับตูดผมหรอก
อะไรอย่างเงี้ย ไม่แต่เขาเป็นผู้หญิงไง เออ โอ้ก็โอละพ่อ อืม
คือเข้าใจว่าเคยเลี้ยงกันมาหรืออะไรกันมานะ
นี่ไงวิธีการเล่นของคนมันก็ นกเอี่ยงเขาก็เข้าใจแล้วเขาก็
เขาก็ออกมาขอโทษ เขาเคลียร์จบนะฮะ เคลียร์หมดทุกอย่าง

ก็ทีนี้เราก็ต้องเตือนตัวเองแล้วนะว่า
ระดับไม่เหมือน จริงเข้าใจ อืมอืม
พักสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาบอกอ่าเดี๋ยวกลับมา คุณต้องกลับ
อ่านไหม อ้าวไม่เอาเชิญคุณเชิญเลยฮะ เรื่องก็คือ นุ่นวรนุช เครียดมากที่เขตเนี่ยนะฮะเขาไปพูดเกี่ยวกับเรื่องของอดีต อืม
เมื่อสมัยตอนที่เป็นแฟนกันเนาะ
แล้วก็ไปเลิกลาอะไรอย่างนั้นแหละ

เรื่องอย่างนี้นะคะ มีอยู่ว่า

แต่ก็ยังจะกลับมาเป็นประเด็นข่าวอีกครั้ง

ทำให้นางเอกนุ่นวรนุษย์เนี่ย

ไปออกรายการรายการหนึ่ง
พร้อมกับพูดเรื่องราวความรักในอดีต

ต้องไปพูดเรื่องความรักใช่ไหม เคยไปปะ เออนั่นแหละ ใช่ค่ะพี่ขับไปเดไม่เคยค่ะ ไม่ม

พร้อมระบุด้วยนะครับว่าความผิดหวังจากความรักครั้งนั้นเนี่ยนะครับมันก็มาทำให้ผมมีความรู้สึกว่าความ
ผิดของตนเองเนี่ยที่ทำให้เกิดการสูญเสียครั้งนั้น

ทีไรร้องไห้ตลอดเขตบอกอย่างนี้อาการแบบว่าเขาเรียกว่าอกหักกันเลยทีเดียว
นะ ก็เรียกว่าดื่มติดต่อกันเป็นเดือนเลยตกเย็นชีวิตไม่รู้จะทำอะไร
ก็เปิดร้านเหล้าด้วยใช่ไหมอยู่ตรงคอนโดอยู่ในซอยร้านเหล้าอยู่ปากซอย
เนี่ย ดื่มทุกวันกันเลยทีเดียวเนี่ยก็อันนี้แหละค่ะนะฮะ
เขตเขาก็ให้สัมภาษณ์แบบนี้ว่าความรักในอดีตเขาเป็นอย่างนี้นะ
ก็จบไม่ดีนะด้วยตัวของเขาเอง ในงานนี้เนี่ยแม้จะไม่ได้เอ่ยชื่อ
แต่ก็เป็นที่เข้าใจว่าผู้หญิงคนนั้นก็คือนุ่นวรนุชแน่นอน
ทั้งนี้ในเวลาต่อมาเนี่ยนักแสดงหญิงอะ
เขาก็เลยโพสต์ภาพตัวเองพร้อมกับคำว่า

ออกมาจนทำให้นักข่าวสงสัยว่าข้อความดังกล่าวของเธอนั้นเนี่ย
จะไปเกี่ยวข้องกับการให้สัมภาษณ์ของอดีตหนุ่มหรือไม่

เขาก็เผยว่าตนเนี่ยไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องนี้มากนัก
แต่ว่ารู้สึกไม่สบายใจมากกว่าเพราะว่าเรื่องทั้งหมดที่ผ่านมาเนี่ยนะมันก็นานแล้ว
ปัจจุบันตนก็พยายามทำงานทุกอย่างให้ออกมาดีที่สุด
อยากให้ทุกคนมองในเรื่องงาน
โฟกัสเรื่องงานมากกว่าเรื่องส่วนตัว
ส่วนเรื่องที่อีกฝ่ายหนึ่งจะไปพูดนั้นน่ะเธอก็บอกว่า
คงต้องไปถามฝ่ายชายเอาเองว่าพาดพิงทำไม
นะคะนอกจากนี้เนี่ยนางเอกเนี่ยนะก็ยังได้แสดงความเห็นต่อกรณีที่มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็น
หลังจากที่เธอได้โพสต์ภาพอันนี้ลงไปแล้วเนี่ยนะคะข้อความดังกล่าวเนี่ย
อย่างที่เห็นไปเมื่อสักครู่ ว่าบอกว่าเป็นความเห็นของแต่ละคน
แต่สำหรับเธอแล้วเนี่ยนะคะชีวิตทุกวันนี้มีความสุขดี มีครอบครัวที่ดี
ยืนยันด้วยคำพูดที่บอกว่าอะไรรู้ไหม แล้วที่สำคัญ
เราก็เลือกคนถูก ในขณะที่ต๊อดปิติภิรมย์ภักดีนะคะ
กัดเล็กว่า เงินหมดละสิ
เงินหมดสิเราอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยอย่างที่เราเห็นเนี่ย
งานนี้ก็คงจะต้องติดตามเรื่องราวว่ามันจะจบประเด็นกันยังไงแค่นี้ค่ะ พอละ อ้าวโอเค นะครับไม่ไม่ไม่ no comment เหรอฮะ
คอมเมนต์เรื่องนี้ นะฮะ มาโอเค เชิญครับ ผ่านผ่านผ่าน มาดู
อีกคู่นึงคือที่เราลุ้นกัน

ทริปล่าสุดไปต่างประเทศกับพกน่ะเป็นยังไง
สรุปสนุกค่ะไม่ได้เตรียมเสื้อผ้าอะไรไป
เพราะว่าเป็นทริปกระทันหันเป็นชุดง่ายกระเป๋าโล่ง
ทริปนี้มีใครไปบ้างไม่รู้เลยเหรอ
นักข่าวทำแบบล่อซื้อถ้าไม่รู้เลยเหรอ
ไปกับเพื่อนค่ะเราเป็นเพื่อนกันจริง
แล้วกับพกไม่สามารถพัฒนาได้หรือ
ไม่พัฒนาค่ะและเป็นเพื่อนกันแบบนี้ดีแล้ว
ทริปนี้เป็นทริปที่ดีจริงเพื่อนจะไปด้วย
แต่บังเอิญว่าพี่ของชายอนันทวีปเขาป่วยก็เลยไม่ได้ไป

หลายคนคาดว่าทริปฝรั่งเศสจะเป็นทริปกระชับมิตร
และจะทำให้คืนดีกันได้อีกไม่มีค่ะ
เราคุยกันแล้วว่าเป็นเพื่อนกันแบบนี้เราโอเค

เราไม่ได้เกลียดกันอยู่แล้วนะคะ
พูดตรงเรามีชีวิตที่ต่างกันมากเกินไป
เราเป็นเพื่อนกันดีแล้วค่ะคุยกันได้ยาว

เราตัดสินใจกันแล้วมันไม่มีอะไรคืบหน้าไปกว่านี้แล้ว

ก็เหงาปกติอยู่แล้วแต่ไม่เป็นไรรอได้
รอมาตั้งนานถึงตอนนี้จะรอต่อไป
ไม่ได้อย่างไรสเปคก็ขอแค่เข้าใจกันก็พอแล้ว
แล้วหลังจากนี้นักข่าวก็ถามเรื่องน้องน้ำตาล

เพราะว่าดูแบบจัดงานส่งงานศพให้

พายตัวที่เหลือไปงานศพด้วยอย่างนี้

ตอนนี้คุณอ้ำเขาเข้าสี่สิบไง

ก็คงจะสภาพน้องเขาเป็นอย่างนี้ไง

ไปอีกเรื่องหนึ่งนะฮะ
เปิดวาร์ฟมือที่สามสันต้นหอม
อะไรที่เขาไม่คอมเมนต์เนี่ยเขารู้เยอะ

หลังจากใช้เวลาทำใจมาเป็นเดือนนะฮะ

ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วก็ยอมรับนะครับ
ว่าได้เลิกลากับอดีตแฟนนุ่มรุ่นน้อง
สันประชากรเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ
ซึ่งการพูดของต้นหอมที่เคลียร์ชัดนะครับ
ความรักของทั้งคู่นั้นไม่เหมือนเดิมแล้ว
จนมาถึงทางตันแล้วก็ต้องแยกทางกันนะฮะ
คือทางใครทางมันในที่สุด
แล้วก็ดูเหมือนว่าหลายคนนั้นจะพุ่งประเด็นนะครับ

ที่ตอบชัดเจนว่าตัวเองนั้นไม่มีแน่นอนนะครับ
แต่ทางด้านสันนั้นให้ไปถามเจ้าตัวเอง
ซึ่งคำตอบของต้นหอมในหลายจุดนะฮะ

น่าจะมีคนอื่นแล้วจริงหรือไม่นะครับ

พิธีกรชื่อดังสุดของเมืองไทย

มดดำกระชาพาครับ โลกเอ่อมดดำรู้โลกรู้ได้พูดในรายการแฉ พร้อมกับเปิดวาร์ปให้ดู พร้อมกับยกมือถือขึ้นมาไม่กี่วินาทีและถามว่า
จริงหรือไม่ที่ต้นหอมเลิกกับซัน

ซึ่งถึงแม้ว่าภาพจะไม่ชัดเจน

แต่ก็ไม่เกินความสามารถของชาวเน็ตนะฮะ
ที่ไปแคปภาพเอาไว้ได้ทัน
แล้วก็เห็นว่าเป็นใคร ภาพนี้ โอ้ my
สำหรับสาวเซ็กซี่ที่มีข่าวกับดาราชายหลายคนนะฮะ

มีชื่ออักษรย่อว่าบ่อใบไม้

ขนาดเอมี่มรกฏยังบอกว่าเห็นหน้าแล้วเหมือนกัน
กับสาวปริศนาที่เขาว่าเป็นมือที่สาม
ที่เข้ามาแทรกกลางระหว่างต้นหอมกับซัน

รู้จักผู้หญิงคนนักกล่าวจริงหรือเปล่า
คือไม่ได้มีการอะไรออกมาจากซันแล้วก็

จะเขียนให้เขียนพูดบอใบไม้ทำไม ในสคริปต์ข่าวชื่อบอใบไม้แต่เอาหน้าเขาขึ้นพอถามว่าทำไมเอาหน้าขึ้นอ๋อที่อื่นก็เปิดไปแล้วแล้วทำไมชื่อไม่เขียนว่าบลูไปเลย
มากเลยเนาะ ไม่ต้องบอกว่าอย่างนี้ก็น่าที่จะแบบว่า อืมมดดำ
จริงเพราะว่ามันโอ้โหคุณพระคุณเจ้า
ตอนนี้คืออันนี้คือภาพนี้ออกมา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

ครูสอนเต้นเหรอเต้นไม่ไหวมันนมใหญ่ ขนาดนี้เต้นได้เหรออ๋อเป็นครูแล้วเนาะคงไม่ได้เต้นแล้วอืม
คุณพระ โอ้ my god โอ้โอ้ โหรูปร่างดีมาก
นะครับนั่นก็คือเรื่องราวของคุณต้นหอมก็เป็นกำลังใจให้กับต้นหอมนะ อืม เอาพักกันก่อน ช่วงหน้าช่วงหน้ากลับมานะฮะ จ้า อีกแล้ว

นะเมื่อก่อนเนี่ยนะใครก็บอกว่ามันเป็นคนกะล่อน มันกะล่อนมากๆเลย อะ นึก แล้วจะต้องเป็นอย่างนี้ โอ๊ตปราโมทนี่เขาเรียกพ่อหมีป่ะ โอ๊ตอะนะโอ๊ ตโอ๊ ตโอ๊ตโอ๊ตเออ โอ๊ตแห่งจี เอ็ม เอ็ม ใช่ ใช่ไหม โอ๊ ตใช่ไหม โอ๊ตปราโมท นะฮะคือ ล่าสุดเนี่ยมันมีกรณีดราม่านะฮะคือคุณไอซ์ศรัณยูเนี่ยเขาออกมาโพสต์ติงบอกว่าหยาบคายแต่มี ใช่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
หรืออย่างไรเราเองไม่ใช่คนสุภาพขนาดนั้นแต่
คำมันหยาบมากไปจริงจากข้อความนี้มีคนจับเชื่อมโยงนะฮะว่า
คือโอ๊ตปราโมทหรือเปล่า
นะล่าสุดนะคุณโอ๊ตก็ออกมาเปิดเผยแล้วบอกว่า
บอกว่าที่พูดไปเนี่ยไม่ใช่ตน
นะฮะแล้วก็ไม่อยากให้กระทบกระทั่งกัน
เขาบอกว่าเขาหมายถึงคนอื่นๆส่วนตนเนี่ยไม่รู้สึกซีเรียสอะไรนะครับ
เพราะแต่ละคนนั้นมีความคิดที่แตกต่างกันไปซึ่งตนเองก็รู้ดีว่าไม่ได้หมายถึงตัวเขา
ทั้งนี้ครับทางโอ๊ตเขาก็บอกว่าเขากับไอซ์นั้นเจอกันบ่อยนะฮะ
ไอซ์เนี่ยน่ารักเสมอก็ยังชวนไปเที่ยวกันอยู่เลย
เรื่องที่หลายคนมองว่าเป็นตนเนี่ยเป็นตัวเองก็ขำนะฮะ
ต่อให้ไม่ใช่ครั้งนี้ก็มีคนว่าตนอยู่ดี
ยอมรับว่าตัวเองนั้นใช้คำหยาบนะครับกับเพื่อนสนิทแล้วก็ตอนทำงานอย่างเดียว
แต่เวลาเจอคนอื่นหรือคนในครอบครัวตนเองมีสัมมาคารวะอยู่แล้วนะครับ
ซึ่งหากตนติดคนเนี่ยติดภาพตนเรื่องคำหยาบคายก็ไม่เป็นไร
แต่ตนรู้ดีว่าตัวเองนั้นเป็นคนยังไงก็พอแล้วก็อยากให้ดูเพื่อความบันเทิงนะฮะ
เลือกเอาแต่สิ่งที่ตัวเองนั้น ทำสิ่งที่ดีๆออกไปนะ
สิ่งที่ไม่ดีก็อย่าไปจำอันนี้เขาก็บอกมา
ไม่แต่จริงแล้วโอ๊ตก็เป็นคนน่ารักนะเขาเป็นคนน่ารักก็เป็นคนน่ารัก
ก็เป็นอย่างที่เขาบอกจริงเวลาเขาเจอกับผมอย่างนี้เขาก็สุภาพนะ
เขาก็ไม่ได้มีการมาแบบพูดจาหยาบคายเล่นหนูเลยอะไรอย่างนี้ ไม่สิ

แต่ว่าเขาจะเป็นกับเฉพาะแบบเวลาสมมุติทำงานอย่างนี้
ถ่ายรายการด้วยอาจจะมีบ้างเล่นกันอะไรอย่างนี้
แล้วก็คัดปุ๊บก็เป็นอีกคน

เขาอยู่ด้วยกันกับแก๊งเขาเจ้าอาร์ตน้องอ้นอะ
จะคนละสไตล์แต่เหมือนกับเป็นคำหยาบคายที่ที่แบบ วัยรุ่นใช้กันอะ
นะฮะเป็นแบบเหมือนแต่ก็ต้องเตือนโอ๊ตแต่ต้องเตือนโอ๊ตไปนิดนึงนะ
ก็อย่าไปสนิทกับป๋องกระพลมาก
ผมเป็นคนชั่วไงฮะ เออนะก็เป็นห่วงโอ๊ตนะ

แต่อย่าไปตามเรียนตามแบบป๋องกระพล

อยากให้ป๋องตอบมา เขาจะเอาลูกมาดองกับลูกเธอนะ เป็ดอะ ไม่เอาไม่เอาไม่รับ สับให้เป็ด

ไปบอกสิบอกสิว่าลูกลูกเป็นธอมแล้ว ใช่

อยากให้รู้เป็น ป๋องกพลนะอย่าเอาสิ่งไม่ดีไปใส่น้องๆเขามาก

อบดอกไม้เอามาเปิดตัวสินค้าของเชียร์ที่คำพร

ทำเอาสาวเจ้าก็เขินหน้าแดงพร้อมกับที่ยอมรับ

เลื่อนสถานะจากที่เป็นเพื่อนกันมาเป็นคนพิเศษ

ที่คอยทำสิ่งดีทั้งให้คำปรึกษา
เป็นกำลังใจให้ตัวเองมาตลอดเวลาสองปี
ซึ่งก็เป็นเวลานานมากแล้วในการศึกษา
เพราะเป็นคนที่ดูใครก็ดูนานมาก

แหมมีวงวงสีแดงไม่ต้องวงหรอก
มีอยู่คนเดียว แหมแหม

คะเป็นตัวเป็นตนสักทีก็ดีเนอะ
พอย้อนไปดูก็เออฝั่งไฮโซบิ๊กเนี่ยนะคะ

ร่วมเฟรมอยู่อย่างนี้นะฮะภาพนั้นภาพนี้
ว่าจะชวนกันไปทำบุญสังสรรค์กินข้าวเปิดตัวนู่นนี่นั่น
แม้ว่าแต่ละภาพจะไม่ใช่ช็อตหวานเนี่ย
แต่ก็อยู่ในเฟรมนั้นตลอดเวลา
นี่ไง จริงเหรอ เพิ่งเจอเชียร์ไม่บอกเจเลย อ้าว
โอเคนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับเราสาม
ข่าวไม่ทัน ไปไหน ลาไปก่อน นะฮะ อะไรครับฮะ เป็นกลับบ้าน ลา
เขาก็บอกให้ลาก็ไป ลากลับบ้าน

มดดำมานะครับอยากจะรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับซัน
ไปถามมดดำแล้วกันเพราะ มดดำนี่มดดำรู้โลกรู้วันนี้
แฟนรายการถามคุณมดดำไปไหนก็มาพรุ่งนี้
มาค่ะเราเป็นคิวกันนะคะ สวัสดีค่ะ ครับผม สวัสดีครับ